ซึ่งหลังจากที่ได้มีปัญหาในเรื่องของเงินทอนวัดนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ลงพื้นที่
ไปที่วัดโพศีจังหวัดอำนาจเจริญ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิบสองวัดที่มีชื่อเข้าไปผัวพัน

เมืองต้นเจ้าอาวาสปฏิเสธไม่มีส่วนรู้เห็น
และเงินที่ได้มาก็นำมาสร้างประโยชน์ให้กับทางวัดจริง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ แบบแปลนการสร้างพระพุทธรูปปรางห้ามญาติขนาดความสูง สามสิบสอง เมตร ที่ทางวัดโพสีตำบลคำพระอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดทำขึ้นเพื่อของงบประมาณในการจัดสร้างบนพื้น
ชนโนนเมืองบ้านกุดสวย ยี่สิบ ไร่ ต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ เมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กระทั่งเมื่อประมาณเดือนมีนาคมปี สองพัน
งบดังกล่าวถูกโอนเข้าบัญชีของวัดโพศีจำนวน สาม ล้านบาท

โทรขอเงินคืนหนึ่งล้านห้าแสนบาท
เพื่อจะนำไปช่วยเหลือวัดที่ขาดแคลนในพื้นที่ภาคใต้
ทราบข่าวที่ว่าจะมีงบมาเนี่ยนะ
ท่านบอกว่าท่านอยาก อยากจะสร้างพระพุทธรูปประจำตำบลที่ป่าชุมชนโนนเมือง
ให้เขียนโครงการท่านก็ให้เขียนโครงการเข้าไปขอสำนักพุทธ
ก็ไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่านะ

แบบ ตามธรรมเนียมก็เขียนไป
แต่ก็มันก็ตกมันก็ได้มา
โทรมาบอกว่าให้โอนให้โอนคืนให้หน่อยนะ
เพราะว่าทางสำนักพุทธเองก็จะไปช่วยเหลือ
ทางวัดที่ขาดแคลนยังขาดแคลนยังด้อยกว่าเราอย่างนี้
เราก็ไม่ได้เอ๊ะเพราะว่าไม่ได้เอกใจ
เพราะว่าเขาเราก็เชื่อว่าเขาทำงานอยู่ตรงนู้นแล้ว
ทำงานอยู่ในส่วนนั้นแล้ว เขาน่าจะรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นโครงการก่อสร้างพระพุทธรูปก็หยุดชะงักลง
เพราะติดค้างเรื่องที่ดินที่ไปขออนุญาตใช้ประโยชน์
กับสำนักงานที่ดินอำเภอหัวตะพาน
ที่ยังไม่มีการตอบรับให้ใช้สถานที่ดังกล่าว

กับคณะกรรมการวัดวัยยาวัชกรวัด
เพื่อนำเงินที่เหลือส่วนนั้นไปเป็นทุนตั้งต้น
ในการบูรณปฏิสังขรวัดโพศี
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกำแพงวัดประตูโขงหรือประตูวัด
ถมที่สร้างกุฏิและนำไปสร้างสาราการประเรียนหลังใหม่

และเมื่อประมาณวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็มีหนังสือจากกองบังคับการป้องกันปราบรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบหรือปปเป็นหนึ่งในสิบสองวัด
ที่พบข้อมูลว่าเข้าไปผัวพันกับการทุจริต
งบประมาณบุรณะและปฏิสังขรวัด
ในรูปแบบของขบวนการที่เรียกว่าเงินทอนวัด
ในฐานะผมเองเป็นผู้ดูแลบัญชี

ก็เป็นผมผมเป็นคนดำเนินการ

เอกสารก็มอบให้ปปปเข้าไปแล้วครับ
ทางก็ฝากอยู่ทางนู้นแหละ
ถ้ามีอะไรเขาน่าจะโทรมา
ด้านเจ้าอาวาสและวัยยาวัชกรวัดที่ดูแลเรื่องบัญชี
ก็ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทางวัดนี้ไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นจริงๆ
ไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นในการทุจริตจริงๆ
เขาให้มาเราก็รับ
แล้วก็ทำตามที่เขาบอกให้มาเท่านั้น
ปัจจุบันวัดโพศียังต้องการเงินที่จะใช้ซ่อมแซมหลังคาโบสถ

และเงินสร้างกุฏิวัดที่กำลังดำเนินการ
เจ้าอาวาสบอกว่ายังไม่รู้จะนำเงินจากไหนมาดำเนินการต่อในส่วนนี้
หากจะให้ของงบประมาณจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอีกครั้ง
คงไม่กล้าทำเรื่องร้องขอไปแล้ว
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายและทำลายชื่อเสียง
ทางวัดและเจ้าอาวาสรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก
คงต้องรอเงินผ้าป่าเงินทอดกระถิ่น
จากลูกหลานภายในหมู่บ้านที่ไปทำงานต่างถิ่น
ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาถึงแม้จะน้อยแต่ก็สบายใจ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน